คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า แล้วนะครับ
ที่สำนักพระราชวังนั้นเปิดให้ประชาชน
สามารถที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งก็เปิดมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะครับประชาชนก็ทยอยไปรอตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางครับ
หลังจากนั้นก็ทยอยเข้าไปได้เข้าไปกราบสักการะแต่ละวันเนี่ย
เรือนหมื่นเรือนแสนนะครับดังนั้นณขณะนี้เอง
โดยงานที่เกี่ยวข้องกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยบอกว่า
เตรียมจัดการประสานงานจะทยอยกระจายคนและปล่อยคน
ให้สามารถเข้าไปกราบถวายบังคมได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ให้ครบทุกคนสมความตั้งใจ

กับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพื้นที่ท้องสนามหลวงครับ

เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าการปรับแผนการประบายคนครั้งใหม่
จะทำให้ประชาชนสามารถเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาพระราชวังได้มากขึ้นนะครับ
จากเดิมที่สามารถรองรับประชาชนได้ประมาณชั่วโมงละ สองพันสามร้อย คน
พลตีพงศวรรค์พันนจิตรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาพระราชวัง
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดรอคอยบริเวณฝั่งทิศเหนือของท้องสนามหลวงครับ
ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการตั้งเต็นต์ติดพัดลม
ไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมปรับแผนการประบายประชาชนที่จะเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาพระราชวังให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
หลังพบว่าในแต่ละวันสามารถทยอยให้ประชาชนเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาราชวังเฉลี่ยชั่วโมงละ สองพันสามร้อย คนเท่านั้น

ที่เราต้องการได้นะครับ แม้ว่าในแต่ละวันจะมีประชาชนที่เดินทางมารอขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเฉลี่ยคนละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงแต่สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกให้ใช้รถเข็นและสามารถเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาราชวังโดยไม่ต้องต่อแถวเข้าคิว
ซึ่งคนที่จะได้รับสิทธิพิเศษนี้จะต้องเดินทางมาขอใบรับรองสุขภาพจากแพทยสภาซึ่งตั้งเต็นท์อยู่บริเวณตรงกลางสนามหลวงนะครับ

ซึ่งกองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับขอให้ระมัดระวังการพูดคุยกับคนแปลกหน้าเนื่องจากตอนนี้พบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพนั้นแฝงตัวมาในกลุ่มประชาชนแล้วครับเจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวง